รายการเกมต่อชีวิตนับเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลประชาบดีประเภทสื่อสร้างสรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพิธีกรรายการคุณเอชัยยาได้รับรางวัลเทพทองประเภทนักโทรทัศน์ดีเด่นทางรายการขอขอบพระคุณสำหรับรางวัลซึ่งเป็นกำลังใจในการมุ่งมั่นสร้างสรรค์รายการให้ดี
ขึ้นต่อไป สวัสดีค่ะ ก็จะมาบอกน้องเอนะคะว่าแม่ดูรายการเกมต่อชีวิตแล้ว อืม ที่สุดจริง ๆ เลย ว่างวันไหนหรือไม่ก็ตัวเองถ่ายเสร็จเร็ววันไหน จะต้องมาเจอกับรายการนี้ทุกครั้งที่ดูค่ะ บอกตรงๆเลยว่าดูไปบางทีก็ร้องไห้ไป ต้องบอกนะคะว่าสงสารทุกครอบครัวที่มาออก แต่ก็ดีใจที่มีรายการนี้ เพราะจะทำให้ผู้อุปการะคุณทั้งหลายแหละ

ใจแล้วก็อยากให้กำลังใจกับคุณผู้ชมทางบ้านหลาย ๆ คนนะคะ ที่ท้อแท้หมดหวัง หมดกำลังใจเป็นหนี้เป็นสินหรือว่าครอบครัวทุกข์ลำบากมาก
ทุกคนคะอยากจะบอกว่าคุณได้เกิดมนุษย์นี่ประเสริฐที่สุดแล้วนะคะ

ดังนั้นเราต้องต่อสู้ค่ะชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นให้ถึงที่สุด
สู้อดทนพยายามเอ้มั่นใจว่าคุณจะผ่านมรสุมเหล่านี้ไปได้

ใครที่ไม่ได้ไปไหนก็ดูรายการเกมต่อชีวิต

ครอบครัวเหลือเกินที่สลับสับเปลี่ยนกันมา
หลากหลายเรื่องราวบนเวทีชีวิตแห่งนี้

แล้วก็ยังสร้างความประทับใจให้กับคุณผู้ชมหลายคน
ผมได้รวบรวมเรื่องราวที่น่าประทับใจเหล่านั้นไว้
ให้กับคุณผู้ชมแล้วในเกมต่อชีวิตเทปพิเศษวันนี้ครับ
เราไปดูเรื่องราวน่าประทับใจแรกของปู่ย่าตายาย
ที่ต้องดูแลหลานตัวเล็กน่ารัก
น่าประทับใจขนาดไหนเราไปชมพร้อมกันเลยครับ
ตอนนี้ชีวิตลุงก็ใกล้จะเจ็ดสิบแล้ว

แล้วก็อยู่กับหลานอีกสองคน

ผมก็หากินไปหลายอย่าง

งานไหนที่พอเราได้ตังค์เราก็ต้องเอา

เราก็ต้องหันเหวิถีชีวิตของเรา
ช่วงน้ำหลากน้ำขึ้นเนี่ยปลามันจะขึ้น
เราก็เออหาปลาขายมั่ง

ก็มีหลานสองคนที่มันเลี้ยงอยู่มันก็ไปด้วย

มันคอยมองเลยแหละว่าถ้าผมจะไปตอนไหน

หนูก็จะตามไปช่วยหาปลาไปกับน้องอิมค่ะ
นอกจากหาปลาหนูก็ไปช่วยปู่ดักหนูด้วย
วิธีการดักหนูก็ทำบ่วงให้เป็นวงกลม
แล้วก็ยืดมาเสียบกับไม้

พอลุงก็หาปลามาได้ก็มาทำเกร็ดตัวไหนเน่า
ฉันก็เลือกออกทำเสร็จแล้วก็จะได้
เอาตัวดีน่าจะได้ให้เขาไปขาย
เวลาหนูไปขายปลาหนูก็จะขี่จักรยานไปกับพี่เอ๋ย
ที่ลุงให้หลานสองคนไปขายปลาเนี่ย

ถ้าปู่เป็นอะไรไปจะได้มีปัญญาหากินได้
มันจะได้รู้จะค้าจะขายเอาตัวรอดได้
แต่ผมก็ไม่รู้นะอนาคตผมจะไปแค่ไหน

ยังไงผมก็จะส่งจนชีวิตผมจะหาไม่
เหมือนกันนะเรื่องหลานสองคนเนี่ยอยากให้เขาเรียน

กลัวปู่เขาจะแบบไม่ไหวค่ะ
หนูอยากจะช่วยปู่แบ่งเบาภาระให้ปู่ค่ะ
หนูจะยอมเหนื่อยทุกอย่างค่ะ
เพื่อช่วยปู่ไม่ให้เหนื่อยมากขึ้นนะ
หนูรักปู่รักย่ารักพี่เอ๋ขนาดนี้เลย
ปู่เนี่ยเป็นฝ่ายหา

แล้วก็ลูกหลานเป็นการตลาด

ย่าเป็นฝ่ายผลิตเนี่ยก่อนออกไปขายเนี่ย

ขูดเกร็ดก็ทำปลาให้สะอาดแล้วก็ตัดหัว
แล้วก็ล้างใส่ถุงช่างกิโลให้หลานไปขาย
หนูเป็นฝ่ายการตลาดหนูไปขายแถวไหนอะลูก

บางทีเขาทำงานกันอยู่ในบ้านในช่อง

บอกหนูก็บอกว่าปลาสร้อยปลานิลค่ะปลาหมอค่
ขายยังไงล่ะจ๊ะแม่ค้าปลาสร้อยขายยังไงจ๊ะ

ยี่สิบค่ะ นอกจากขายปลาแล้วขายอะไรอีกลูก

ฝักบัว สาย แล้วก็ บัวสายบัว
เห็นบอกมีอยู่วันหนึ่งขายไม่หมดไม่ยอมกลับบ้าน

ก็นั่งมอไซค์มาผมว่ามันเหลือนิดเดียว

หนูอยากให้มันขายหมดอะค่ะ
เอาเงินมาให้ปู่กับย่าค่ะ
อีกหนึ่งอย่างที่ปูบอกว่า

ถ้าในเมื่อหลานอยากจะตามเขาไป

เพราะว่าถ้าเราเป็นอะไรไปอะไรไป

อย่าไปคดในข้องอในกระดูกต่อใครก็ยั่ง

มีอาชีพก็คือทำไร่ทำนาเลี้ยงหลานจ้ะ
ครอบครัวของป้าอยู่กันหกคนจ้ะ

คนที่สองน้องปุ๊บปั๊บอายุเจ็ดขวบค่ะ
คนที่สามน้องสปายอายุห้าขวบ คนที่สี่น้องปังปอนอายุสี่ขวบจ้ะ ทุกวันนี้ก็ไปช่วยปู่เขาทำนาจ้ะ บางวันก็มีคนมาจ้าง ไปก็ไปรับจ้างจ้ะ
ก็ทำไม่ได้เต็มที่ค่ะต้องแบบว่าทำเป็นเหมาเอาจ้ะก็ได้วันหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าตอนบ่ายสองก็ต้องไปรับหลานอีกแล้วจ้ะถ้าวันไหนวันหยุด

เขาทำได้หมดทุกอย่างค่ะทำได้หมดทุกอย่าง
บ้านหลังที่อยู่ทุกวันนี้เป็นบ้านลูกของปู่นะจ๊ะ
เด็กมันก็มาอยู่นี่หลายปีแล้ว

บัดนี้ปู่ก็มาเลี้ยงต่อมาอีก

พอได้มาซื้อกับข้าวกับน้ำมันกินกัน

อย่างปู่ไปหาปูหาปลาหากุ้ง

แล้วก็จะอาบน้ำให้น้องแต่งตัวให้น้อง

วันนี้คุณปู่จะมาด้วย

จ้ะแกป่วยแบบว่าเป็นไอประจำเลยจ้ะ

ผู้หญิงหนึ่งแล้วก็ผู้ชายอีกสี่

ที่เลี้ยงดูหลานและคนในครอบครัวนี้

ที่มาจากปู่กับย่าล่ะรายได้อะครับ

ก็แกก็ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวดำนา
แล้วก็กู้มันขุดมันอะไรหมดนี้นะจ๊ะ

สองร้อยทำทุกวันไหมย่าปูอะ

ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเป็นคุณปู่เลี้ยง

ไม่ได้รังเกียจเดียดฉันเด็กเลย
เราจะเห็นว่าเด็กวิ่งขึ้นบ้านลงบ้านเนี่ย
บ้านที่เด็กไปอยู่นี่ก็คือบ้านของคุณปู่

ก็ย้ายไปอยู่บ้านปู่ประมาณตอนสงการนะจ๊ะ
ปูขอบคุณมากนะแล้วขอให้ปู่สุขภาพแข็งแรงนะครับ

หนูชื่อเด็กหญิงพิชาพรอ่ำคำพงศ์
อยู่ชั้นปฐมศึกษาปีที่สี่อายุสิบขวบค่ะ
ตอนนี้ที่บ้านหนูมีกันอยู่เจ็ดคนค่ะ
มีปู่ มีย่า แล้วก็มีพี่น้อยนา
พี่ลูกน้ำ หนู

ส่วนพ่อกับแม่ของหนูก็ไปทำงานที่กรุงเทพค่ะ
พ่อกับแม่ก็ส่งเงินมาให้ตลอด
แต่ว่าบางทีมันก็ไม่พอใช้ค่ะ
ทุกวันนี้ย่าก็ต้องทำงานแล้วก็ดูแลพวกหนูทั้งห้าคนด้วยค่ะ
ทุกวันนี้รับจ้างขุดมัน
บางทีก็ไม่มีงานรับจ้าง
ใครขุดมันตรงไหนป้าก็ไปพาหลานไปเก็บมันหลงกันห้าหกคน
พอวันหยุดพวกหนูทั้งห้าคนก็จะไปช่วยย่าเก็บมันหลงค่ะ
หนูชอบเวลาตอนที่ไปเก็บมันกับยาค่ะ
ถ้าไปช่วยย่าเก็บมันย่าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยครับ
ผมชอบที่สุดก็คือไปเก็บมันกับย่าครับ

ทุกวันนี้ย่าก็ทำงานไม่ค่อยไหวค่ะ
พวกหนูก็เลยช่วยย่าทำงานค่ะ
หนูแล้วก็พี่ลูกน้ำก็จะช่วยเก็บผักเก็บพริกไปขาย
พี่น้อยหนาก็จะทำงานรับผิดชอบงานบ้านทุกอย่างค่ะ
ล้างชาม รีดผ้าแล้วก็ซักผ้าค่ะ
ส่วนเนสกับนโมก็จะดูแลเรื่องเล้าไก่ค่ะ
หลานป้าห้าคนช่วยป้าทุกคน
ภูมิใจหลานที่ว่าเชื่อฟังย่าย่าบอกอะไร
แล้วหลานคนโตย่าจะพูดย้ำอยู่ตลอดเวลาว่า
คิดดีทำดีได้ดีนะลูก

ในบ้านหลังนี้นะครับที่เราถ่ายกันเนี่ย
มันเป็นอีกมุมหนึ่งของการต่อสู้ชีวิต
แล้วคนในบ้านหลังนี้อย่างที่ผมบอกครับว่า

เขาก็จะมีหน้าที่แต่ละคนนะช่วยเหลือจุนเจือกันนะครับ

เริ่มเกิดวิกฤตหนักที่เมื่อตอนที่ปู่ล้มใช่ไหมย่า
จ้ะ ตอนที่ปู่ป่วยเนี่ยจ้ะ

ย่าเห็นบอกว่าย่าเนี่ยก็ไม่แข็งแรง
จ้ะมีโรคประจำตัวไอ้เข่าเสื่อมเนี่ย
แล้วตอนนี้รายได้ของย่ามาจากไหนครับ
มีงานรับจ้างก็ไปรับจ้างจะเป็นชั่วโมง
บางวันก็ได้ชั่วโมงสองชั่วโมง

จารย์มีขุดมันย่ากับหน้านี้ขุดมันก็ไป
แล้วย่ารู้ได้ยังไงว่าตรงไหนมันมีอยู่อะครับ

อยู่ในดินบางทีเราก็เดินโทษอะ
เตะเตะเขียดินที่เขาใช้จอบคุยคุย
พอคุยไม่ไหวก็นั่งพัก
อย่างนี้พอคุยเต็มไปกับหลานก็เออมา
ย่าเก็บมันได้เยอะแล้วมาเก็บเขาก็จะขนขึ้นรถจ้ะ
ใครเคยไปช่วยย่าเก็บบ้าง

แล้วหนูรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนมีมันหลงไม่มีอะ

พอเราเดินเหยียบแล้วมันก็จะมีหัวขึ้นมาแล้วเราก็เก็บค่ะ
ได้เยอะที่สุดเคยรู้ไหมลูกว่าได้สักประมาณกี่โล
ก็ร้อยโลค่ะ

จริง เฮ้ย

ไม่ได้หลอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นที่ดะแล้วอะค่ะ แล้วฝนตก ฝนมันตกแล้วมันก็จะเห็นหัวมันง่ายค่ะ
ลูกนุ๊กหนูเก็บมะยมไปขายเหรอลูกเหรอ?

ทำมานานหรือยังอาชีพเก็บมะยมไปขายเนี่ย

ย่าต้นมะยมเนี่ย มันมาจากไหนของใครครับ
ปู่เป็นคนปลูกจะมีอยู่สองต้นแล้วมันจะดกพอตอนเช้ามันสนุกก็จะปีนขึ้นไปเก็บมะยมเอาไปขายที่โรงเรียน
ทำไมหนูต้องขายลูกเพราะอะไรอยากแบ่งเบาย่าเหรอหรือว่าไง
ก็เห็นย่าเหนื่อยค่ะ และย่าก็เหนื่อยมากแล้วค่ะ ย่าก็แก่แล้วด้วยค่ะ
ชื่นใจอะ น่ารักทั้งปู่ย่าตายายทั้งหลานเลยนะครับนี่แหละครับความรักความห่วงใยของคนที่เป็นปู่ย่าตายาย
แต่ท่านก็แก่เท่าลงทุกวันลูกหลานอย่างเรานะครับก็ต้องอย่าลืมดูแลท่านด้วยนะครับ
สงกรานนี้ถือช่วงโอกาสดีแบบนี้นะครับหาพวงมาลัยน้ำอบน้ำปรุงมากราบมาไหว้ท่าน
แค่นี้เชื่อเถอะครับปู่ย่าตายายของเราก็ชื่นใจไม่เบาแล้วล่ะครับ
ช่วงหน้ายังมีความประทับใจมาฝากคุณผู้ชมอีกหลายครอบครัวรับรองว่าทั้งสนุกทั้งซึ้งกันเลยทีเดียวพลาดไม่ได้สักครู่เดียวครับ
ต่อไปที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมนั่นก็คือเรื่องราวของลูกกระตันยูที่ยอมเสียสละเพื่อครอบครัว
แม่ผมกลายเป็นคนพิการ ผมก็กลับใจเลิกเที่ยวเลิกกินเหล้า แบกรับภาระหนี้สิน และที่สำคัญผมต้องดูแลแม่ให้แม่อยู่กับผมให้นานที่สุด
เวลาเห็นเพื่อนเดินผ่านใส่ชุดนักเรียนผมก็อยากไปครับ ผมไม่น้อยใจในโชคชะตาครับ คนเรามันไม่เหมือนกัน ผมก็สู้ครับในแบบของผมเอง

โคนประมาณครึ่งขา ผมต้องแบกมะพร้าวมา คือลำบาก
นึกถึงแม่นึกถึงครอบครัวที่อยู่ข้างหน้าก็ สู้เต็มที่ไม่มีถอยครับ